ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เห็นแล้วก็เศร้าจริง
เจ้าเบาเจ้าสาวว่าที่นะฮะจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะครับ
ปรากฏว่า เมื่อวานนี้ฝ่ายของหญิงสาวที่เป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แล้วก็ไปโดนรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยชนแล้วก็ลากร่างไปกับพื้นถนนเสียชีวิตคาที่
หลังจากทราบเหตุว่าที่เจ้าเบ่ามาเห็นศพแฟนสาวของตัวเองเนี่ย
ค่ะ เข่าทรุดร้องไห้เลยนะฮะ แล้วเราทำบุญแล้วทำบุญให้เขา เราทำบุญให้เขา
คือทางกู้ภัยเองทาง เพื่อนญาติญาติที่มาเจอก่อนก็บอกว่าอย่าดูเลย
คือร่างของแฟนสาวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาห่อให้แล้ว
ก็เขาก็เปิดซิปเขาบอกเขาขอเขาขอดู เขาขอเห็นหน้า
จับมือมาจูบแล้วก็กอดเนี่ยฮะ ถามว่าเจ็บไหมนุ๊กนั่นคือชื่อของแฟนสาวนะฮะ
คำถามสะเทือนใจมากจริงนะว่าเจ็บไหมนุ๊กเจ็บไหมแล้วลงไปนอนกอดร้องไห้อยู่แบบนั้นเลยอะ
อายุเพิ่งยี่สิบเก้าปีนะครับนางสาวสุลิสาสมรูปนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับคือทางคุณนุ๊กเนี่ยเป็นพนักงานฝ่ายบุคคลของบริษัทแห่งหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วไปโดนรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยชน
แล้วก็ลากจักรยานยนต์กับร่างของเธอเนี่ยไป
บนถนนปฐุมเสนาใกล้ทางเบี่ยงต่างระดับวงแหวนฝั่งตะวันออก
ตำบลบางระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบของผู้ตายแล้วก็จักรยานยนต์นะฮะ
ตรงนี้นะฮะช่วงเย็นเมื่อวานเนี้ยเย็นเย็นใกล้ค่ำเนี่ยฮะ
ที่อยู่ที่ข้างถนนตรงนี้นะครับมีร่องรอยถูกชนแล้วก็ครูดไปกับพื้นด้วย
ห่างจากจุดตรงนั้นไปหนึ่งร้อยเมตรมีรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อจอดชิดขอบทางอยู่
คันนี้นะฮะ คนขับรถคือนายชัยรัฐประเสริฐธรรมอายุหกสิบสองปี
นี่ลุงชัยรัฐแกก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
แกบอกว่าตอนแกกำลังกลับรถ เพื่อมุ่งหน้าเข้าบริษัทเนี่ย
ตอนที่ขับชิดขอบซ้ายของถนนมาแล้วเนี่ยคือมันมองไม่เห็นอะไรจริงนะ
จนกระทั่งได้ยินเสียงคล้ายกับรถบรรทุกของแกไปเหยียบสิ่งของ
ก็เลยมองที่กระจกข้างเห็นจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง
ตอนนั้นตกใจรีบจอดรถแล้วก็ลงไปดูซึ่งก็พบว่า
หญิงสาวที่เป็นคนขี่รถมาตอนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ทีนี้มันได้ยินเสียงดังครึบผมก็เลยแงะดูกระจกข้างไงเห็นเขาล้มไปแล้วอะ อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นเราอยู่ในเลนนี้หรือว่าเราอยู่
กำลังจะไปไหนครับ ที่ไหนฮะแถวไหน จะกลับบริษัทครับ เนี่ยฟากแม่น้ำเนี่ยตรงตรงก่อนจะถึงแม่น้ำเนี่ยปั๊มปตทนะครับ ของ ของ แชมเปี้ยน อ๋อครับผม แล้วเรา เราไม่เห็นว่ามอก่อนถึงปั๊มปตท
อันนี้คำกล่าวอ้างของคนขับรถบรรทุกนะครับที่ไปชนจักรยานยนต์ของคุณนุ๊กนะฮะ
ในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณนุ๊กด้วยนะครับ

วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยังมีพวกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์แล้วก็หมวกกันน็อกของคุณนุ๊กนะฮะที่ยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
รวมทั้งกระเป๋าเป้ของเธอด้วย
นี่ฮะนี่หมวกกันน็อกนะครับ เศษชิ้นส่วนจักรยานยนต์
กระเป๋าเป้อีกนะฮะ อาจจะยังเก็บกันไม่ครบเมื่อคืนนี้
เพราะเหตุเกิดตอนเย็นกว่าจะมาเคลียร์เหตุกันก็ตอนค่ำแล้ว
ก็เป็นจังหวะที่คุณพ่อของผู้ตายเนี่ยมาที่จุดเกิดเหตุพอดี
มากับเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันชีวิต
นี่ฮะพ่อก็มาเก็บข้าวของต่างของลูกสาว
กระเป๋าเป้ใบนี้ด้วย คุณพ่อสมรวยนะฮะคุณพ่อบอกกับ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราว่าเมื่อวานนี้ ลูกสาวเนี่ยเลิกงาน
กำลังจะขี่จักรยานยนต์ไปตลาดโรงเกลือ
เป็นตลาดนัดในพื้นที่แถวนั้นนะครับ ที่สามโคกปฐุมธานี
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปอีกประมาณสามกิโลเมตร
ตอนที่ลูกสาวกำลังจะไปกลับรถใต้สะพาน ก็ถูกรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยชนแล้วก็ลากไป
ทีนี้ที่คนขับรถบรรทุกคู่กรณี อ้างว่าลูกสาวเนี่ย ขี่รถย้อนสอนมา
พ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะครับ อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวด้วย
ตอนนี้เสียใจมาก เพราะว่าน้องนุ๊กเป็นลูกสาวคนเล็กเป็นเสาหลักของครอบครัว
แม่ป่วยเป็นโรคไตกับเบาหวานก็มีนุ๊กนี่แหละคอยช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้าน
แล้วที่เสียใจที่สุดก็คือลูกสาวยังไม่ทันได้เป็นฝั่งเป็นฝากับคนรัก
เขาวางแผนกันว่าจะแต่งงานหลังจากว่าที่ลูกเขยเนี่ยบวชทดแทนคุณให้กับครอบครัวเสร็จ
นี่นะฮะขวามือคือคุณตานนะฮะแฟนของคุณนุ๊ก ซ้ายมือนี่ฮะคุณนุ๊กนะครับ
คุณตานเขาบอกเดี๋ยวเขาจะบวชให้กับครอบครัวเขาก่อนแล้วจะแต่งงานกัน
สุดท้ายยังไม่ทันได้แต่งงานนะครับ
มีแต่หลักฐานมันขีดขวนมาอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันลากมาเป็นทาง
รถก็มีรอยลากมาแล้วก็พอมันหมุนปุ๊บมันก็กลับไปทางนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่ามัน
เห็นบอกว่าพี่พี่ผู้เสียชีวิตก็คือกำลังจะแต่งงานด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ

เขาก็ยังไม่กำหนดนะครับเพราะรอรอแฟนเขาบวชก่อน

วันนี้ทางครอบครัวก็ไป รับศพของ คุณนุ๊กจากนิติเวศ

ไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดราชสัทธาธรรม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตอนนี้ก็ทำการขอเก็บร่างไว้ในโกดังของวัดก่อน
ตามความเชื่อนะฮะ

ตามความเชื่อของทางครอบครัวที่มีเชื้อสายทางมอน
ถ้าเสียชีวิตลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะเก็บให้ครบสามปีถึงรับร่างมาบำเพ็ญกุศลมาประกอบพิธีทางศาสนา
แน่นอนบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ญาติก็ถือกุหลาบสีแดงพร้อมกับทูบหนึ่งดอก
มาไหว้มาประกอบพิธีกัน
คุณแม่ที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วก็เป็นลมล้มฟุบนะฮะ
นี่คุณแม่นะครับ ญาติญาติต้องช่วยกันประคองนะฮะ
เราได้เจอกับคุณตานนะครับแฟนของผู้ตายนะฮะ
คุณตานชื่อจริงชื่อบุญมีฤทธิ์อ่วมเกรดอายุยี่สิบห้าปี
ที่เมื่อวานไปที่ที่เกิดเหตุอะ มีบอกกับคุณเนติชาวนะฮะ
คือเขายังเสียใจอยู่เนี่ยนะครับร้องไห้ตลอดเวลา
ตานบอกว่าเขาคบหากับนุ๊กตั้งแต่ปีหกสามนะครับ
วางแผนจะแต่งงานกันในเดือนมิถุนายนปีหน้าปีหกเจ็ด
เพราะเดี๋ยวเขาจะบวชทดแทนคุณให้กับครอบครัวเขาก่อน
ปกติแล้วทำงานที่เดียวกันนะแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเข้างานกันคนละกะ
โดยคุณตานเองเนี่ยระหว่างที่พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ก็จะเป็นช่วงที่นุ๊กเนี่ยแฟนสาวของเขาเลิกงานออกกะ
แล้วนุ๊กก็เตรียมจะไปซื้ออาหารให้กับกระรอกที่ทั้งคู่เลี้ยงเอาไว้ด้วยกัน
เขาบอกเขามารู้ข่าวอีกทีก็คือตอนที่พี่ชายของนุ๊กเนี่ยโทรมาหา
แล้วก็บอกว่านุ๊กเนี่ยนี่กระรอกนะฮะ เลี้ยงเอาไว้ด้วยกัน
ค่ะ เมื่อวานคุณนุ๊กจะไปซื้ออาหารให้กระรอกหลังเลิกงาน
คุณตานยังไม่ได้เข้าเวรอยู่ที่บ้าน
พี่ชายของคุณนุ๊กโทรมาหาบอกนุ๊กเสียชีวิตแล้วนะ
คุยกันก็คือล่าสุดช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะฮะ
เป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
คำพูดสุดท้ายเขาพูดก็บอกว่าฝันดีนะ
อ้วนมากนะแล้วก็วางสายไป

ใช่ แล้วก็ไม่มีคำพูดใน เอ่อ

ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องห่วงอะไร
คนทางนี้ก็อยู่กันไป
พ่อกับแม่ป่ากับแม่ก็เดี๋ยวช่วยกันดูแล
ส่วนกระลอกที่เลี้ยงก็เดี๋ยวนี่เป็นคนเลี้ยงเอง
เพราะว่าคนอื่นเลี้ยงไม่ได้
กระรอกตัวนี้นะฮะเจ้านำโชคนะฮะ
นุกคุณตาเนี่ย เลี้ยงกันไว้
คุณตานบอกเดี๋ยวเลี้ยงต่อเอง

คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องทางคดีนะครับ
ตำรวจสพสามโคกปฐุมธานีบอกว่า
ขั้นตอนทางการเจรจากลายเกลี่ยเรื่องการเยียวยาชดใช้เดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
เรื่องทางคดี กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด ตามเส้นทาง ที่ผู้ตายขี่จักรยานยนต์
ซึ่งเราก็ได้ภาพนิ่งภาพนี้มานะฮะ
ชนแล้วก็ลากไปจนเสียชีวิต
ก็จะสามารถยืนยันได้ว่า

มันมีการขี่รถย้อนสอนจริงหรือไม่

เหมือนที่รถบรรทุกบอกหรือเปล่า
จากนั้นก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคนขับรถบรรทุกต่อไปครับ